มนตรีบอกอย่าไปอ่านข่าวของแพงเยอะ

เขาก็บอกว่าทำไมของถูกไม่คิดจะอ่านกันบ้างอะ

รัฐมนตรีจุลินเขาก็บอกว่าเขาน้อยใจ

การดูแลราคาสินค้า

แล้วก็นโยบายทั้งเชิงเชิงลุกเชิงลึกนะฮะ
ที่จะดูลึกในสินค้าในแต่ละตัวเนี่ยว่า
ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงกระทรวง
อันนี้เขาต้องพิจารณาว่าของถูกของแพงยังไงอืม
ล่าสุดเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็บอกเขาพยายามพยายามแล้ว
ที่จะกำชับให้สินค้าไม่ค่อยขึ้น
อย่างเช่นตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราควรจะดีใจว่ามันถูกลง

คนที่นั่งอยู่ลอยล้อมเนี่ยหัวเราะจนเสียงเข้าไมค์เลยอะ

นะ ฟ้าทลายโจร

แต่มันไม่ได้กินทุกวันไงมด เข้าใจไหมฟ้าทลายโจรเราก็ไม่ได้กินทุกวันไงเอาของ ทีมงาน อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ ฟ้า
ลายโจรเนี่ยช่วงนึงเนี่ยมันแพงตอนนี้มันก็ถูกลงแล้วไงราคาก็ปรับตัวลงแล้วไง
ครับผม นะข้าวสารถุง อ๋อนะรัฐมนตรีผิดแล้วข้าวสารขึ้นแล้ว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
ก็ไม่ได้แปลว่าจะดูเฉพาะผู้บริโภคผู้
สนใจกับทุกฝ่ายนั่นแหละตัวเขาเองเขาก็น้อยใจ ครับ

บ้างเลยอืมเนาะว่าคราวเนี้ยเออไข่ไก่ตอนนี้ไข่ไก่
คุณรับรองว่าล้นตลาด เพราะตอนนี้ไข่ไก่มันเยอะ ฮะ
ข้าวสารพ่อพ่อแม่พี่น้องชาวนาบอกที่ผ่านมา
สงสารเขาเถอะยิ่งขายยิ่งจนใช่ยิ่งขายยิ่งเป็นหนี้
ยิ่งขายยิ่งขายที่นา แต่อันนี้อย่างถ้าสมมติชาวนาจริงๆแล้วอยากให้เขา
ให้เขาสักนิดสักหน่อย แต่อ่ ย่าไม่ใช่แบบเป็นพ่อค้าคนกลางอีก ใช
ไม่คือ ถ้าเพราะถ้าชาวนาจริงได้จริงอะฉันเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศพร้อมจะให้ชาวนา
อย่าให้อาชีพนี้หายไป แต่ไม่รู้ว่าพ่อค้าคนกลางจะได้จริงหรือเปล่า
คือปกติแล้วประเทศส่งออกข้าวหรือประเทศที่กินข้าวเป็นหลักอะค่ะ
ชาวนาเขารวยทุกคนนะ ญี่ปุ่นเนี่ยชาวนารวยมากนะ ถูกอ่าอย่างเวียดนามนี้นะ
บอกก่อนอืมแต่บ้านเราเนี่ยพ่อค้าคนกลางรวยพ่อค้าคนกลางรวยครับ
ซึ่งวันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็พบว่ามีสินค้าหลากหลายชนิดเลยปรับสูงขึ้น
เนื้อไก่เราย้อนกลับไปนะฮะช่วงโควิดเนื้อไก่อยู่ห้าสิบหกสิบบาท อ่าถูก ค่ะ
แต่ณตอนนี้นะฮะไก่เนื้อไก่เขาขอปรับเป็นร้อยถึงร้อยห้าบาท
เป็นแปดสิบห้าถึงเก้าสิบบาท ไก่สดชำแหละเนื้ออกแหม อืม

ปีกเมื่อก่อนไปผับไปบาร์ก็ต้องกินปีกไก่ปีกไก่ทอดน่องไก่
ใช่ไหมมันเป็นอาหารหลักที่แบบเวลาที่แบบคนไปผับไปบาร์เนาะ
ปีกแต่ก็เดี๋ยวจะเป็นเก้าสิบถึงเก้าสิบห้า
ไก่สดชำแหละปีกบนจะปรับขึ้นอีกห้าบาทเป็นแปดสิบถึงเก้าสิบบาท
เนื่องจากตอนนี้ความต้องการบริโภคภายในประเทศเนี่ยต้องยอมรับ

คนก็เลยมากินไก่กันเยอะขึ้น

ดีกุสโต โอ้โ หรักเลยนะครับปลา ซาบะนะ ครับผม ยี่สิบบาท ใช่ ต้องปลากระป๋องยี่สิบ บาทเองเท่านั้นเนาะ
ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้ว่าในที่สุด ฉันว่า จะอยู่ไข่เหรอวะ อ่าฮะ
มีคุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาว่ามีของอย่างหนึ่งที่ถูกลง
อะไรคะแต่ไม่รู้อ่านได้ไหมได้ค่ะอะไรคะยาบ้าอ๋อยาบ้าถูกยิ่งกว่าวิตามินซี
ขนาดเดียวกันผักสดนะฮะต้นหอม ผักชี พริก
ปรับขึ้นสิบบาท เอาง่ายๆเลยต้นหอมคัดเนี่ย นี่โอ้โห
กิโลหนึ่งเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเจอเนาะ ร้อยสิบห้า ครับ
ถึงร้อยยี่สิบบาทแพงกว่าไก่อะเธอ

เนาะจริงแล้ววันนี้อีกสิ่งหนึ่ง
นายกสมาคมนะฮะนายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยก็เปิดเผยว่า
จากราคาข้าวแล้วก็ต้นทุนการปรับตัวที่สูงขึ้น

เจอค่าปุ๋ยนะปุ๋ยตอนนี้ขึ้นไปอีกเท่าตัวนึง
ค่าน้ำมันสมมุติใครใช้คูโบต้งคูโบต้าก็ต้องเติมน้ำมันนะ

โปรโมชั่นคือข้าวเนี่ยมันขึ้นมาแน่นอน
ลดจำนวนความถี่ส่วนการลดการค้าเนี่ย
ซึ่งก็จะบริหารจัดการด้วยตนเองแต่ยอมรับว่า
เรื่องข้าวถุงเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายล้วนเลยนะ
ข้าวถุงนี่คือเกี่ยวกับโปรโมชั่นนั่นแหละ
ตลอดเยอะเวลาข้าวถุงมีการแข่งขันกันอย่างสมบูรณ์ทั้งในด้านราคา

แต่คนที่ปรับก็คือทุกคนก็คือมาทำโปรโมชั่นของใครของมันไง
แต่ซื้อมาเท่าเดิมจากชาวนา

ชาวนาเขาจะใส่สีข้าวเอง
แต่มันก็จะไม่ได้เม็ดขาวเท่ากับ

เขาบอกว่าดีกว่าที่แบบว่าเขาต้องเอาข้าวเข้าไปขายถูก

เพราะฉะนั้นถ้าผ่านนะไปตามทางลายทางเนี่ย
ถ้ามีแบบชาวนาเอาข้าวมาสีเอง

อย่างน้อยเขาเอามามาสีแล้วก็ขายเป็นถุงถุงตามข้าง

เส้นที่พี่เจอก็คือเส้นมาจากเขาใหญ่

มาจากเขาใหญ่ที่จะมาเข้าสู่มวกเหล็กเนี่ย

มีคนที่เอาข้าวมาสีข้างทางเลย
แล้วก็ขายให้กับคนที่อยากซื้อก็ช่วยอุดหนุนกันแล้วกัน
ช่วยกันหน่อยนะคะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา